ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชร
ชบุรีค่ะ ไฟไหม้รถวอลโว่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือดับไฟ ปรากฏว่ามันน่าตกใจกว่านั้นอีก เปิดเข้าไปดูในรถ อ้าวยาบ้าซุกกระโปรงหน้าตกเกลื่อนถนนเลยค่ะ ตำรวจโรงพักเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีไปตรวจสอบรถยนต์วอลโว่สีบรอนซ์ทองนะคะ อืม
ที่เกิดไฟลุกไหม้ฝากระโปรงหน้ารถก็จอดอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ในตำบลหนองปรงค่ะ
ดับเพลิงเทศบาลเขาย้อยก็ใช้เวลาดับไฟประมาณสักสิบห้านาทีก็ควบคุมไฟได้
รถไม่ดับจับไม่ได้แต่รถคราวนี้ไฟไหม้และดับด้วย
จับได้เลยนะคะครับอาสาสมัครกู้ภัยเล่าให้ฟังว่า
เขากำลังช่วยดับไฟอยู่นายธนสรโสพันรัฐเจ้าของรถอะ
ดูลุกลี้ลุกลนผิดสังเกตมากเจ้าหน้าที่พยายามจะเปิดฝากระโปรง
เพื่อฉีดน้ำดับไฟเพราะว่าไฟมันออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม
ก็วิ่งมาปิดนะคะแล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ทำแผลไฟลวกที่แขนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกจังอะ
ก้มดูฉีดน้ำใต้ท้องรถเท่านั้นแหละค่ะเอ้ยน้ำมันมีสีแดงผิดสังเกต
แล้วก็เห็นเม็ดยาสีส้มสีแดงจำนวนมากตกเกลื่อนพื้น กู้ภัยรู้ละ
โทรหาตำรวจเลยค่ะให้มาควบคุมตัวนายธนสรเอาไว้
ค้นรถดูปรากฏว่าช่องว่างในห้องเครื่องเนี่ย
มีกระเป๋าสะพายข้างสีเขียวซุกอยู่กระเป๋าเนี่ยไฟไหม้เกือบหมดเลยนะคะ
แต่ข้างในยังมียาบ้าเหลืออยู่จำนวนนึงด้วยแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งกระจายร่วงพื้น
เกลื่อนระยะทางกว่าสองร้อยเมตรเลยเบาะหลังและที่วางเท้า
เจอยาบ้าอีกหลายมัดตกอยู่จ้า นายธนสรก็ต้องยอมรับสารภาพโดยดีนะคะว่า
รับจ้างขนยาบ้าแสนเม็ดมาจากมหาชัย หนึ่งแสนเม็ดนะคุณผู้ชม
จะเอาไปส่งที่นครศรีธรรมราชกระเป๋าที่มันซุกในห้องเครื่องอะ
คงโดนความร้อนสะสมจนไฟลุกไหม้ก็เลยเป็นเหตุให้ตำรวจจับได้นี่แหละค่ะ
ยาบ้าฟ้องตัวเองเลยนะ อืมนะฮะ